ไปดูเรื่องราวของขโมยขจนกันหน่อยนะฮะครั้งนี้กล้องวงจรปิดเขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้
รถเก๋งคันหนึ่งครับทำทีไปจอดเอาไว้หน้าร้านแห่งหนึ่งแล้วก็ไปใช้ครีมตัดกุญแจ
นี่นะฮะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมจะเห็นนะรถเก่งคันนี้ฮะก็ทำทีไปจอดอยู่ที่ร้านชัยเจริญชาเตอร์ขอนแก่น
ไปจอดสักประมาณตีสามสิบนาทีนะฮะตามลูกศรสีแดงที่ชี้ให้เห็นอยู่นะครับ
ของวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมก็สามารถบันทึกภาพรถเก๋ง
จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณคนนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สวมเสื้อแขนสั้นกางเกงสามส่วนสีฟ้าขาวเดินลงจากรถนะฮะ
ครีมไปตัดกุญแจหน้ามร้านแล้วก็ดึงประตูเหล็กม้วนขึ้น
เมื่อเข้าไปแล้วก็เดินตรงเข้าไปที่ลิ้นชักเลยครับที่โต๊ะภายในร้าน
ที่คนร้ายจะลงมือขโมยทรัพย์สินในร้านไปนะก็ได้ไปหลายรายการทีเดียว
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเก้าตัวนะครับรวมไปถึงมีเงินอีกร่วมสองแสนบาทนะครับ
เมื่อได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดคนร้ายก็รีบขับรถเก่งที่จอดแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
อันนี้กล้องจับได้ทั้งหมดเลยด้านเจ้าของร้านเข้าไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์หากผู้ใดพบเห็นผู้ก่อเหตุลักษณะคล้ายกับที่คุณผู้ชมเห็นในจอตรงนี้
หรือว่ารถเก่งคันที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ก็สามารถแจ้งเบาะแสไปที่หมายเลขโทรศัพท์
เขาให้รางวัลนำจับให้ด้วยนะครับซึ่งจะตามจับให้ถึงที่สุด
เพราะว่าคนร้ายรายนี้ก่อเหตุมาแล้วนับสิบครั้งในเวลาสามวัน
คาดว่าเป้าหมายน่าจะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับเป็นร้านขายของฝากแล้วก็เรื่องของไอทีต่างๆด้วยนะครับ